ท่านผู้ชมครับวันนี้มีการพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังการลงพื้นที่ไปที่ภูเก็ตเมื่อวานนี้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
มันก็มีภาพปรากฏขึ้นอยู่หลายช่วงหลายตอน
อย่างเช่นภาพหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะก็คือภาพการไปนั่งอยู่ที่ริมทะเล ทานอาหารทานกาแฟกัน

ก็ไม่มีใครบางคนไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วยแล้วก็นั่งก็ค่อนข้างจะใกล้กันประมาณหนึ่ง
บางคนก็บอกคุณมีพื้นที่ที่ห้ามรับประทานอาหารที่ร้าน
ให้ระมัดระวังต้องเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยแต่เอ๊ะทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้
แต่วันนี้คนในรัฐบาลเขาก็มาชี้แจงเป็นเรื่องนะฮะ ค่ะ
หรือว่าบางคนก็มองว่าเอาก็ตรงนั้นมันพื้นที่สีเขียว ก็ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไง

มันเป็นพื้นที่คนละส่วนกัน
แต่บางท่านก็บอกว่าเอ้าก็เดินทางมาจากกรุงเทพไง

นี่ฮะท่านนายกนายกลุงตู่ก็นั่งหันหลังให้เราอยู่

เอาเอามือเท้าพนักเก้าอี้ ข้าง

มีคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเป็นลักษณะตรงนี้นะครับ

พลเอกอนุพงศ์ก็อยู่นะอยู่ทางซ้ายของนายก

ก็มีคนแชร์กันนะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันหลายอย่างนะครับ
ว่าโอ้โหในสถานการณ์ที่ผู้ป่วยมันสูงขึ้นทุกวันอย่างนี้
คุณยังมานั่งหัวเราะกันอยู่ริมทะเลได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เฉพาะช่วงการหัวเราะแต่บางคนก็แหมบอกว่าแหมก็เป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนทานอาหารระหว่างรอเวลาไหมล่ะ

นี่ฮะโอ้โหถึงขั้นในทวิตเตอร์นี่ติดแฮชแท็กติดเทรนด์กันเลยนะครับในสังคมออนไลน์

บอกรัฐบาลฆาตกรอย่างนี้เลยนะฮะ
ไม่พอใจที่รัฐบาลเนี่ยไม่ดูแลเรื่องคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คนตายจากโควิดที่เพิ่มสูงขึ้นทุกวัน

แต่ทำไมไปนั่งรวมกลุ่มกันแบบนี้ที่ภูเก็ตนะฮะ
ก่อนจะไปที่ริมทะเลเนี่ยพลเอกประยุทธ์ไปที่อุทยานแห่งชาติสุรินาศ
ไปทำกิจกรรมปลูกต้นจิกทะเลที่นั่นด้วย
อันนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์นะฮะ

คือระหว่างที่กำลังปลูกต้นไม้เนี่ย
ตู่บอกโตไวนะห้ามตาย
ขอให้ร่มเย็นเป็นสุขค่ะนี่ฮะ
คือคนก็บอกแหมไปบอกต้นไม้ว่าห้ามตาย
มาสนใจประชาชนที่กำลังตายจากโควิดอะไรกันไหมอะไรประมาณอย่างนี้
บอกก่อนสนใจต้นไม้สนใจประชาชนก่อนนะจ๊ะ ครับ

จากนั้นก็ไปปล่อยเต่าที่ชายหาดนะฮะ
ก็ไปคุยกับเต่าบอกไปลงทะเลลืมตาได้แล้วอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เต่าด้วยเหรอคะ

ช่วงที่นายกกำลังอธิบายการทำงานของรัฐบาล
สบคนะหรือว่าสาธารณสุขอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยนี่ฮะช่วงจังหวัดตรงนี้นะ
อันนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะคลิปก็แชร์กันเยอะ

เพราะมีนักข่าวถามว่าท่านครับท่านคะ
โอ้โหมาภูเก็ตกันหมดเลยผู้บริหารระดับสูง

อดผู้เสียชีวิตสูงสุดเลยนะหมายถึงเมื่อวาน

นายกว่ายังไงเนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะ
อยู่ในคณะสวบค ถ้าเราพูดในนามของสบค เข้าใจไหม ก็เห็น

ในจังหวัดภูเก็ตนะคงเป็นงานเลี้ยงของภาคการค้าภาคเอกชนหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่

มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วย นายพิพัฒน์รัชกิจประการ
นี่ครับก็หลังจากมีการกล่าวบนเวทีร่วมเปิดโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
หลายคนก็พบว่าโอ้โหมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเหรอ

เรื่องนี้ท่านพิพัฒน์นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาบอก
ขอชี้แจงหน่อยนะครับว่าในพื้นที่ภูเก็ตตรงนี้เนี่ยตอนนี้คือพื้นที่สีเขียว
สามารถดื่มได้รับประทานอาหารร่วมกันได้
ถ้าจำนวนกลุ่มผู้รับประทานรวมกันไม่เกินสองร้อยคน
เพราะฉะนั้นก็ขอชี้แจงหน่อยว่ามันเป็นอย่างนี้
ค่ะมีอีกคนนึงขอชี้แจงด้วยคนค่ะ

คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
โอ้ยภาพที่เห็นออกมาที่ว่านั่งดื่มกาแฟหัวเราะคิกคักเนี่ย
เป็นช่วงเบรกแค่สามสิบนาทีเท่านั้นเอง

เออมันเป็นแค่ช่วงเบรกนิดเดียวสามสิบนาที
แล้วก็หลังจากนั้นทุกคนก็ออกไปรับนักท่องเที่ยวกรุ๊ปแรกที่มาจากต่างประเทศแล้ว
ก็เป็นพื้นที่สีเขียวก็สามารถทำทุกอย่างได้ตามปกติ
แถมคณะรัฐมนตรีรัฐบาลที่มากันทั้งหมดเนี่ย
เขาก็ฉีดวัคซีนครบแล้วสองเข็มครับแต่เอ๊ะวัคซีนเนี่ย

มันกันอาการหนักหรือว่าเสียชีวิตอะนะคะทีนี้
นายอนุทินตอบเรื่องของการนั่งยิ้มหัวเราะอารมณ์ดีด้วยบอกว่า
ที่เห็นว่ามีรอยยิ้มก็ใช่ว่าข้างในจะยิ้มตามนะ
ในใจเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันทำงานหนักตลอดเจ็ดวัน
ทุกข์เหมือนกันนั่นแหละแต่แค่ไม่ได้ออกมาร้องไห้ให้เห็น
เพราะยังไงงานก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้า
โปรแกรมจัดมาว่าให้ท่านนายกเนี่ยรอรับไฟล์แรก
คุณคิดดูบุคคลระดับนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับ
ภาคเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับไปรอรับผู้โดยสารไฟแรก
มันเป็นความมันเป็นภาพมันเป็นความสำคัญ
ที่ต้องการให้ทั่วโลกได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้น
มันมีเวลาช่วงแก๊ปประมาณ สิบหกศูนย์ศูนย์ จนถึง สิบหกสามศูนย์
ท่านรัฐมนตรีท่านก็จัดบอกว่างั้นทานกาแฟสักแก้วหนึ่งถ้วยหนึ่ง
แล้วก็เอาทองม้วนมาเสิร์ฟก็แค่นั้นเอง ใช่ไหมฮะ
ไปอยู่อยู่ตรงนั้นเนี่ยตอนดื่มกาแฟมันก็ต้องถอดแมสนะครับ
นะครับแล้วก็อยู่ในที่โล่งโล่งกว่านี้อีกนะครับ
แล้วก็ทุกคนก็ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว ทำไมผู้บริหารประเทศดูมีความสุขแต่ประชาชนมีความทุกข์อย่างนี้
รู้ได้ยังไงมีความสุขเนี่ยข้างในนี่ ข้างในนี่ คือถ้าเรามาร้องไห้กันอีกคน
ก็ไม่ต้องทำอะไรกันนะครับ นะครับเมื่อวานท่านรองประหลัด
ก็ร้องไห้ด้วยความอึดอัดไปแล้วเราอยากเห็นภาพผู้บริหารประเทศเป็นอย่างนั้นหมดเลย
นี่ค่ะคำตอบของนายอนุทินนะคะ ส่วนภาพหลุดงานเลี้ยงช่วงค่ำที่บอกว่า
เห็นหน้าตาคลับคล้ายคลับคลา
เหมือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
แถมยังมีเครื่องดื่มแอลกอฮอลตั้งอยู่บนโต๊ะด้วย

นายอนุทินบอกว่าไม่รู้

ที่นักข่าวถามก็ว่า ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวท่านพิพัฒน์เนี่ย
ท่านเป็นสมาชิกพักภูมิใจไทย

คือเอาจริงก็ต้องบอกว่าภูเก็ตเป็นพื้นที่สีเขียวจริงนั่นแหละ

มันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างอ่อนไหวต่อความรู้สึกของประชาชนอีกหลายคน
ที่เขาต้องอยู่กับที่เขาออกไปทำมาหากินไม่ได้